คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ต้องตามความคืบหน้าต่อให้จบค่ะ
เพราะว่าเป็นเรื่องที่มีผู้เสียหายเยอะมากหลายร้อยคน
มูลค่าความเสียหายหลายร้อยล้านบาทนะคะ

แม่มณีเขาชื่อเดียนะคะจริงแล้วเขาก็เป็นเริ่มจากเป็นเน็ตไอดอลสาวชื่อดัง
เขาก็ขายของออนไลน์ทำธุรกิจหลายอย่าง
แล้วก็มีการจัดงานต่างมีดาราระดับซุปเปอร์สตาร์มาร่วมงานของเขา
เขามีธุรกิจเยอะเขาดูน่าเชื่อถือ
เขาก็โพสต์เฟซบุ๊กเชิญชวนให้คนมาออมเงิน
บอกว่าออมเงินกับเขาครบเดือนนึงนะสามสิบวัน

ครับ โอ้โหคนหลงเชื่อเยอะมากนะคะ
แต่แรกเนี่ยพอออมเงินกับแม่มณีก็ได้ดอกเบี้ยจริงแหละ
พอเริ่มออมมากขึ้นครั้งต่อไปต่อไป
ไม่ได้เงินคืนไม่ได้แม้กระทั่งเงินต้นและดอกเบี้ยแน่นอนมันก็ไม่ได้อยู่แล้ว
คือวันนี้ผมได้คุยกับผู้เสียหายแล้วก็ทนายที่เขามาช่วยพาไปแจ้งความนะ
สรุปแล้วแม่มณีเนี่ยหญิงสาวคนนี้ที่เขาใช้ชื่อแม่มณีทางเฟซบุ๊คของเขาเนี่ย
เขาเริ่มทำไอ้ลักษณะแบบนี้มาได้สักปีกว่าแล้วแต่ในช่วงสี่ห้าเดือนหลังเนี่ยเพิ่งจะมาให้ดอกเยอะ
ก่อนหน้านี้มันนิดเดียวอาจจะเป็นวงเล็กมีคนมาฝากเงินได้เท่านี้เท่านั้น
แต่สี่ห้าเดือนหลังเนี่ยประมาณสี่ห้าเดือนย้อนไปเนี่ย
เริ่มที่จะมีไอ้แผ่นที่เราเห็นเมื่อกี้ที่ว่าฝากหนึ่งพันได้เก้าร้อยสามสิบบาท
โอ้โหทีนี้คุณเข็มมาสอน คนเริ่มมา มาแล้วพอคนมาเยอะเยอะเนี่ย ใช่
บางคนฝากตรงกับแม่มณี ค่ะ พอได้ปุ๊บ ก็จะไปเป็นเหมือนมะนาว
ก็จะไปเป็นแม่ขายเห็นว่าได้ดอกเบี้ยดีก็เลยเชิญชวนคนมา
มาสิเราไปฝากนะเราได้ดอกเบี้ยตั้งเยอะแน่ก็เลยเหมือนกับเป็นแม่ขายไปไปโดยปริยาย
อย่างผู้เสียหายบางคนเนี่ยที่เขาไปแจ้งความนะหกล้าน
เงินอยู่กับเนี่ยแชร์ลูกโซ่อันนี้ เงินฝากแม่มณีเนี่ยหกล้าน

ใช่ค่ะซึ่งจริงแล้วในส่วนของแม่ข่ายก็ต้องแยกส่วนนะคะ
มีแม่ข่ายที่เขาอาจจะเป็นผู้เสียหายจริงก็มี
ใช่คือเป็นแม่ขายที่เขาชวนคนรู้จักมาร่วมลงทุนโดยที่เขาอาจจะไม่ได้หักเปอร์เซ็นต์
ไม่ได้รับรู้ในเรื่องของการโกงการอะไร
มันก็จะมีแม่ขายอีกส่วนหนึ่งที่ชวนมาแล้วตัวเองก็หักเปอร์เซ็นต์
ซึ่งส่วนใหญ่ซึ่งส่วนใหญ่จะหักเปอร์เซ็น
ซึ่งก็คือมะนาวมะนาวก็คือเป็น

ใช่โด่งดังว่าเป็นเจ้าสาวที่สามีไม่ไปร่วมงานแต่งงานด้วยนะคะ
มะนาวเป็นหนึ่งในนั้นก็คือจะหักเปอร์เซ็นต์เอาไว้
ลูกค้าจะได้ก็คือห้าสิบเปอร์เซ็นต์คนนี้คือมะนาวนะคะ
เจ้าสาวรัชบุรีที่ถูกพาคินเท
แต่ตำรวจบอกว่าคนที่หักเปอร์เซ็นต์ก็ต้องไปแยกดูอีกนะ ค่ะ
ว่า คุณมีส่วนในการร่วมรู้เห็นเป็นใจในการกระทำกับมณีที่เป็นต้นทางหรือเปล่า
หรือคุณหักเปอร์เซ็นต์แต่คุณก็ถูกหลอกจริง
หักเปอร์เซ็นต์ก็หักเปอร์เซ็นต์นี่แหละแต่ก็ถูกหลอกจริง
แต่บางคนหักเปอร์เซ็นต์ด้วยแล้วก็มีส่วนร่วมในการโปรโมทด้วย
ในการยืนยันในการเชิญชวนอะไรพวกนี้ด้วยมันก็จะเป็นความผิดคนละแบบอีก
เจ้าหน้าที่บอกว่าต้องดูในเรื่องของเส้นทางการเงินของแม่ข่ายต่างเหล่านี้ด้วยค่ะ
ต้องดูความเชื่อมโยงระหว่างแม่ข่ายกับแม่มณีก็คือต้นเรื่องต้นแชร์ค่ะ
มันก็จะนำมาซึ่งการดำเนินคดีได้หรือไม่ได้ก็ต้องไปตรวจสอบว่าจะมีส่วนร่วมในการช่อกงไหม
แต่ตอนนี้ต้องเอาแม่มณีก่อน ต้องต้องเอาแม่มณีก่อนว่าอยู่ที่ไหนใช่ค่ะ ต้องตามให้เจอก่อน
คือมะนาวเขาอยู่มะนาวเขาไม่ได้หนีไปไหนเขาก็ให้สัมภาษณ์กับสื่ออะไรของเขาอะนะ
เขาก็บอกว่าเขาเป็นผู้เสียหายเหมือนกันเพราะว่าเขาเป็นแม่ข่าย
แต่แม่มณีเนี่ยเมื่อวานเนี่ยรายงานข่าวบอกว่าโอ๊ยหนีไปต่างประเทศแล้ว
ถอนเงินออกไปเป็นหลักร้อยล้านบาทแล้วแล้วก็มีคนไปเจอภาพรถหรูสีเหลืองเป็นรถสปอร์ต
ที่เหมือนกับรถของแม่มณีที่เคยโพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊กไปเจอที่ด่านเก็บเงิน
คันนี้เอ๊ะใช่ไหมหรือยังอยู่ยังไม่ได้หนีไปไหน

แต่ก็ไม่รู้ล่ะค่ะตำรวจออกหมายจับแล้วอะค่ะ
พลตำรวจรีไมตรีฉิมเฉิดผู้บังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจ
สั่งการให้พันตำรวจเอกพาดลจันดรผู้กำกับการห้ากองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจไปศาลอาญาค่ะ
ขออำนาจสารอาญาออกหมายจับแล้วค่ะ
ออกหมายจับแม่มณีและแฟนนุ่มนะคะ
นางสาววันธนีทิพย์ประเวทหรือแม่มณีหรือชื่อเล่นจริงเขาชื่อเดียนะคะ
และนายเมธีชินภาแฟนนุ่มค่ะ
เบื้องต้นสารพิเคราะห์ตามพยานหลักฐานเห็นควรออกหมายจับทั้งคู่

ร่วมกันกู้ยืมอันเป็นการช่อกงประชาชน
ร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
เช่นเดียวกันกับสารจังหวัดอุดรธานีค่ะ
ออกหมายจับทั้งคู่ในสามข้อหาเช่นเดียวกันนะคะ
อุดรธานีก็คือเดียเขาเป็นคนพื้นเพลอยู่อุดรธานี
แล้วเขาก็มีลูกแชร์อยู่ในพื้นที่อุดรธานีบางส่วน
บางคนก็ไปแจ้งความเอาไว้ที่อุดรธานีด้วยนะคะ

คดีนี้เป็นลักษณะของแชร์ลูกโซ่
ถึงแม้ว่าการโปรโมทของแม่มณีจะบอกว่าเป็นการเชิญชวนให้มาฝากเงิน
เป็นการออมเงินเป็นการออมทรัพย์
แต่ว่าแม่มณีไม่ได้สามารถตั้งตนเป็นสถาบันการเงินที่เชิญชวนคนมาฝากเงินได้นะคะ
ลักษณะพฤติกรรมแบบนี้เข้าข่ายแชร์ลูกโซ่
เบื้องต้นนะตอนนี้มีผู้เสียหายกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบคนไปร้องทุกข์กับทางพนักงานสอบสวนบกปอศแล้วนะคะ
พนักงานสอบสวนสอบปากคำผู้เสียหายไปแล้วยี่สิบกว่าปาก
มูลค่าความเสียหายประมาณสามสิบห้าล้านบาทแต่นี่เป็นเฉพาะที่ปอศค่ะ
แล้วก็จะมีการรวบรวมพยานหลักฐานต่าง
จากการสอบปากคำผู้เสียหายเนี่ยแหละค่ะก็นำมาซึ่งการออกหมายจับ
ผู้เสียหายได้มีการโอนเงินเข้าบัญชีของแม่มณีและแฟนนุ่มโดยตรงนะคะในส่วนนี้ไม่ได้ผ่านแม่ข่าย
พลตำรวจรีมัยตรีก็เลยให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่แกะรอยเร่งรัดทำคดีนี้
เพราะประชาชนในหลายพื้นที่หลายท้องที่ที่ไปแจ้งความได้รับความเดือดร้อนแล้วก็เกิดความเสียหาย
อย่างเช่นมะนาวที่เป็นแม่ขายเขาอยู่ราชบุรีก็มีผู้เสียหายที่โอนเงินผ่านแม่ขายผ่านมะนาวกว่าจะไปถึงมณีอะค่ะ
เขาก็ไปแจ้งความที่ราชบุรีดังนั้นคนแจ้งความมันมีหลายพื้นที่
เพราะว่าอย่างวันนี้ผมได้คุยกับสี่คนที่เป็นแม่ข่ายของแม่มณีนะคุณเขียนมาสอน
ในสี่คนนี้มีคนหนึ่งอะ เขาไปรับมาแปดสิบกว่าคนอะ
แค่นี้มันบวกบวกไปก็ไม่รู้กี่ร้อยคนแล้วอะ
ใช่ค่ะเพราะว่าอย่างอุดรธานีทีมข่าวของเราเช็คให้ล่าสุดนะคะ
เฉพาะในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีนะคะที่ไปแจ้งความแล้วนะคะ
คนความเสียหายแปดสิบสองกว่าล้านอันนี้คือเฉพาะที่ไปแจ้งความนะ
ที่เขายังรวบรวมหลักฐานเตรียมแจ้งความก็อีกเยอะ
ส่วนตัวของ แม่มณีเนี่ยนะฮะหรือว่านางสาววันธนีทิพย์ประเวศ
ซึ่งตอนนี้ก็มีหมายจับแล้วเป็นผู้ต้องหาแล้วนะครับ
ยังไงถ้าจะต่อสู้คดีก็ต้องมาพบตำรวจนะครับ
มีความเคลื่อนไหวนะครับโพสต์ข้อความชี้แจงนะ
มะนาวเองก็แชร์โพสต์นี้นะครับ ระบุไว้หลายข้อความครับ
อย่างข้อความหนึ่งบอกว่าไม่ได้หนีไปไหน

มีคนตามเก็บหลายอย่าง แล้วก็กำลังรอทนายทีมใหม่
ดำเนินการเราไม่ได้ทิ้งใครแค่เราไม่มีสิทธิ์พูดนะ
อันนี้อันหนึ่งแล้วนะอีกอันหนึ่งบอกเร็วนี้รอแถลงข่าวทุกช่องแล้วกัน
ไม่คิดจะไปไหนอย่าสร้างเหตุการณ์อย่าบีบอะไรแบบนี้นะครับ
หรือบางโพสต์เธอบอกว่าหลอกล่อไปจะเอาปืนยิงกลางหัว
รอดมาได้ไล่ฆ่าพ้นมาได้บุญเยอะไม่คิดหนีแค่อยากเคลียร์
ใจไม่เคยคิดจะทิ้งใครหนีตายอย่างหมาทั้งที่ใจซื่อสัตว์อย่างหมาเนี่ย
เพิ่งรอดมาได้ก็เลยเดี๋ยวจะเปิดแถลงข่าว

ก็เลยมีคนตั้งข้อสังเกตว่าตกลงแล้วที่โพสต์อะไรต่างเหล่านี้
เดียหรือแม่มณีเป็นคนโพสต์เองหรือเปล่าหรือยังไง
ก็ผู้เสียหายบอกว่าที่เขาได้คุยเนี่ยเขาไม่เคยเจอตัว เดียหรือว่านางสาววันธนี
ว่าแม่มณีตัวจริงเลยนะเขาเคยคุยแต่ผ่านทางแชทข้อมูลข้อความ
จะฝากงงฝากเงินจะทวงว่าได้หรือยังได้รอบไหนอะไรยังไง
ซึ่งเขามีคนที่เขามาเป็นทีมที่ที่ทำให้เขาเนี่ย

ใช่แม่ขายเองก็เยอะมากแล้วแม่ขายต่อยอดไปอีกแตกไปอีก
เพราะฉะนั้นเขาไม่มีสิทธิ์จะคนเดียวจะมานั่งโพสต์นั่งตอบนั่งพิมพ์อะไรทั้งวันอย่างแน่นอน
เดี๋ยวเราไปคุยกับผู้เสียหายหลายคนเหมือนกันนะคะ
ที่เขาให้ข้อมูลกับเราไว้บางคนบอกว่าโอ้โหถึงขั้น
ผูกคอตายมาแล้วเครียดขนาดนั้นนะคะ
นี่ค่ะก็รวบรวมเอกสารพยานหลักฐานรวมตัวกันไป
หนึ่งในผู้เสียหายบอกว่ารู้จักกับเครือข่ายนี้ผ่านทางกลุ่มเฟซบุ๊ก
ก่อนที่เดียหรือว่าแม่มณีจะมีการโพสต์เชิญชวนให้ออมเงิน
ตอนแรกแรกก็มองผ่านผ่านไม่ได้สนใจระยะหลังเชิญชวนมากขึ้น
มีข้อความว่าได้เงินจริงตอนแรกลองลงทุนไปแค่ห้าพันบาทนะคะ
ได้เงินกลับมาประมาณเก้าพันกว่าบาท ลงทุนไปทั้งต้นทั้งดอกได้คืนหมดเลย
ก็เห็นว่าเออได้เงินจริงนี่ก็เริ่มออมมาเรื่อยก็เริ่มถอนทุนคืน
แล้วก็ออมเงินเข้าไปใหม่จนสุดท้ายเนี่ยนะเสียหายไปสี่แสนกว่าบาท
แล้วเดียก็ผลัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยอ้างว่าในทุนโอนเงินช้าบ้าง
ก็เลยถามเดียเดียยังโกหกอีกว่าบัญชีโดนอายัดไปทำธุรกรรมทางการเงินไม่ได้
แต่ก็พบว่าเดียไปเปิดแชร์ออมเงินวงอื่นอีกเป็นวงใหม่
วงเก่ายังไม่จ่ายเงินเขาไปเปิดวงใหม่อีกแล้วค่ะ

เพราะเหมือนกับญาติพี่น้องที่เขาฝากเรามา
เราก็ต้องไปรับใช้คืนตรงนั้นให้เขาอะค่ะ
แต่ผู้เสียหายรายนี้ก็บอกว่าไม่ได้รู้สึกโกรธนะคะ
ที่สังคมทั่วไปมองว่าเป็นคนโลภ

ผู้เสียหายส่วนใหญ่เป็นแม่บ้าน

ผู้เสียหายส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงด้วย

มีสามีเขาก็เลยเรียกกันว่า

ส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิง ลูกเล็กทั้งนั้น

ส่วนใหญ่แม่ที่เลี้ยงลูกไม่ได้ทำงาน

ตั้งใจจะแบ่งเบาภาระของสามี

อะไรที่มันทำได้ก็อยากจะทำ

สุดท้ายเนี่ยก็มาหลงเชื่อสิ่งต่างเหล่านี้

ก็มีคนหนึ่งที่วันนี้ผมได้คุยด้วยนะคุณเดี๋ยวมาสอน ค่ะ

ที่เห็นเนี่ยฝากเงินกับแม่มณีเนี่ย
สามีบอกอุ้ยเขาจะหลอกหรือเปล่า

ครั้งที่สองไม่กี่หมื่นได้เงิน

หนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือเพื่อนของสามีด้วย ค่ะ

แล้วก็เนี่ยฮะไม่ได้เงิน

ใช่ค่ะตอนนี้ยิ่งแย่หนักกว่าเดิมชีวิต

อีกคนนึงนะครับที่วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ได้คุยด้วยนะครับ

แต่คนอื่นเขาโอ้โห หลักล้านหลักล้านแต่เก้าแสนโอ้โห

แต่เงินของตัวเธอเองเนี่ยก็ไม่เท่าไหร่เหมือนกัน

เธอยังทำงานประจำค่ะ

เกิดอะไรขึ้นรู้ไหมคุณเขียนมาสอน อืม

ลาออกจากงานประจำเพื่อมาทำอันนี้
ค่ะทีนี้ล่ะโดนหลอกงานประจำ

แล้วต้องไปตามใช้หนี้เขา
คนนี้นะคนนี้เขาชื่อชื่อหยกชื่อคุณหยก
นะครับ คือแม่ทีมอย่างที่อยู่ในระดับเดียวกันกับเรา
รวมยอดกันในวันที่เรารู้ว่าเขาหนีไปแล้วเนี่ย

แล้วก็มีผูกคอตายไปอีกหนึ่งเคสอยู่ที่พัทยา
อืม เขาเป็นยังไงเขาทำเหมือนเรานี่เหรอ ใช่ ใช่ค่ะ

แล้วก็ส่งขึ้นไปลงทุนอย่างนี้ค่ะ
แล้วพอมันไม่ได้ผลตอบแทนกลับมาเนี่ยค่ะ
ลูกทีมมันต้องเรียกว่าลูกทีมลูกค้าที่ที่ฝากเงินไปอย่างเงี้ย
เขาก็มาไล่แบบมาไล่มาไล่บี้ไล่บีบ
กดดันว่าต้องคืนต้องรับผิดชอบเขา
ซึ่งตัวแม่ทีมเองบางคนที่รับสภาพนี้ไม่ไหว
ไม่มีการเก็บไม่มีการเก็บไม่มีการไม่มีการถอนทุนคืน

คือคิดสั้นค่ะว่าคือยอมรับว่าแบบว่าคิดสั้น
ก็คือรู้สึกว่าหมดศรัทธาในตัวเอง

คือรู้สึกว่าเป็นคนมีหนี้สินแบบล้นพ้นตัวมาก
โดยที่เงินนั้นนะคะไม่ได้ใช้
ส่วนที่ตัวของเดียหรือว่าแม่มณีออกมาโพสต์
ชี้แจงแถลงไขไม่ได้หนีพวกนี้นะครับ
น้องคนนี้บอกว่าไม่เชื่อนะฮะ อ่า ค่ะ
บอกว่าไม่เชื่อนะครับน่าจะสร้างเรื่องขึ้นมา

ส่วนตัวไม่อยากบอกไม่อยากฝากอะไรถึงแม่มณีทั้งนั้น
มันครับแค้นจนไม่อยากจะพูดอะไรอีกแล้ว

นายปิยะสิริวัฒนวรางกูลผู้อำนวยการกองคดีธุรกิจการเงินนอกระบบกรมสอบสวนคดีพิเศษ
บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ ก็จะมีผู้เสียหายอีกจำนวนนึงมาร้องทุกข์ที่กระทรวงยุติธรรมค่ะ
เขามีศูนย์สร้างสุขนะคะ

คือจะมารวมกันทั้งหมดแล้วก็สรุปการให้ถ้อยคำ
จะนำไปเร่งดำเนินการสืบสวนทางคดี
ในสัปดาห์หน้าจะเสนอเรื่องนี้เข้าที่ประชุมของคณะกรรมการคดีพิเศษ
เพื่อรับเป็นคดีพิเศษนะคะ
ส่วนการดำเนินคดีกับแม่มณีรวมถึงแม่ข่ายในคดีนี้
ต้องตรวจเส้นทางการเงินค่ะ
เพื่อยืนยันว่าเงินที่ได้มาเป็นเงินที่ได้มาจากการกระทำความผิดหรือเปล่า
ส่งต่อไปให้ใครบ้าง
จะได้สรุปจำนวนคนที่จะต้องถูกออกหมายเรียกมาให้ข้อมูลนะคะ
ต้องตรวจสอบเงินว่าเงินที่ได้มาที่โอนเข้าเงินโอนออกเนี่ยได้มาจากไหนยังไงต้องชี้แจงได้
เงินไปอยู่ที่ใครต้องชี้แจงได้
เพราะว่าจะมีการประสานปปงไปติดตามอายัดค่ะ
ว่าเงินไปอยู่ในบัญชีใครบ้างครับ
จะไปอายัดเลยแล้วก็อายัดเงินตรงนั้นเนี่ยมาคืนให้กับผู้เสียหาย

ถูกต้องการประเมินเบื้องต้นนะตอนนี้นะคะมีผู้เสียหายถ้ารวมแล้วทั่วประเทศเป็นหลักพันคนนะคะ
ไม่ใช่แค่หลักร้อยแล้วมูลค่าความเสียหายกว่าห้าร้อยล้านบาท
ส่วนใหญ่คนที่ตกเป็นเหยื่อ ดี เอส ไอ บอกว่าที่มีข้อมูลที่ทาง ดี เอส ไอ อะนะคะเป็นคนที่อยู่ในจังหวัดภูเก็ตอุดรธานี
อุดรธานีนี่พื้นที่ของเดียเขาเขาอยู่ราชบุรีมะนาวอยู่ราชบุรีและกรุงเทพค่ะ
ก็มีรายงานว่าณขณะนี้นะครับมีข้อมูลว่าเดียหรือว่าแม่มณีถอนเงินออกจากบัญชีไปแล้วกว่าห้าร้อยล้านบาท
ถอนเงินในบัญชีของตัว สามีหนุ่ม ที่ถูกออกหมายจับพร้อมกันไปอีกร้อยกว่าล้าน
ท่านผู้ชมครับถ้าจะไปดูเนี่ยเรื่องของบ้านพักที่อยู่
ทรัพย์สินต่างหรือว่าจุดที่เดียหรือแม่มณีจะอยู่ได้เนี่ยนะครับในกรุงเทพนี้เขาก็มีนะ ใช่ค่ะ

ตำรวจกองบังคับการปราบรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจหรือว่าปอศนะฮะ
วันนี้ไปตรวจสอบบ้านหรูในซอยนาคนิวาสสี่สิบเอ็ดนี่ครับแถวนั้นเรียกซอยสหกรณ์หกอยู่แขวงและเขตลาดพร้าว
ก็เป็นบ้านเนี่ยฮะสองชั้นนะครับทรงแบบนี้นะครับ
มีสระว่ายน้ำขั้นกลางบ้านด้วยเป็นสองหลังตรงกลางเป็นสระว่ายน้ำ
รอบขอบชิดประตูทางเข้าบ้านไม่ได้ติดบ้านเลขที่เอาไว้นะครับ
แล้วก็ต้องใช้ แม่กุญแจล็อกประตูมาจากด้านในตัวบ้าน
เขาไม่ล็อกจากข้างนอกนะครับที่โรงจอดรถหน้าบ้านเปิดไฟทิ้งไว้นะครับ
เจ้าหน้าที่ก็กดกริ่งเรียกเพื่อจะให้คนในบ้านออกมา
แต่ไม่มีเสียงตอบรับค่ะอันนี้เขาต้องตามหานะครับ
ตามผู้ต้องหาตามหมายจับนะครับปศเขาได้หมายจับจากศาลมา
เพื่อนบ้านบอกว่ามักจะมีกองละครมาถ่ายทำที่นี่นะครับ
แล้วก็มีการเอาดินมาถมพื้นที่รกร้างฝั่งตรงข้ามบ้านเอาไว้
บ้านหลังนี้จะมีคนมาคอยดูแลเป็นประจำส่วนตัวของเจ้าของก็คือเดียหรือว่าแม่มณีเนี่ย
เพื่อนบ้านบอกเห็นมาเป็นครั้งคราว
พันธุ์ตำรวจเอกพาดลจันดรภูมิกับการห้าของปอศบอกว่า
สั่งให้เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านหลังเดียวกันกับที่มีการโพสต์จอดรถหรู
ส่วนภาพรถหรูสีเหลืองที่มีคนโพสต์บอกว่าไปเห็นอยู่ที่ด่านเก็บเงินมอเตอร์เวย่านลาดกระบัง
ยังไม่มั่นใจว่าจะเป็นภาพที่ถ่ายไว้นานแล้ว หรือว่าเพิ่งเกิดขึ้น ในวันสองวันนี้ต้องไปตรวจสอบก่อนนะครับ
ตอนนี้ตำรวจจะไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดเพื่อรวบรวมข้อมูลในการเดินทางของ เดียแล้วก็สามี
พรุ่งนี้จะมีผู้เสียหายมาแจ้งความเพิ่มเติมที่บกปอศนะครับ
ก็เดี๋ยวก็จะรวบรวมนะครับเพราะว่าก็ถือว่าเป็นผู้เสียหายที่มีต้นทางเป็นคนเดียวกัน
อันนี้คือบ้านที่กรุงเทพของแม่มณีหรือเดียนะคะ
แต่พื้นเพดั้งเดิมเขาเป็นคนจังหวัดอุดรธานีทีมข่าวเราเคยไปคุยด้วย
คนที่เคยรู้จักกับเดียหรือแม่มณีตั้งแต่เด็กบอกว่าโอ๊ยรู้จักตั้งแต่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปทำงาน
เคยเป็นพริตตี้เป็นเอ็มซีเพื่อนบ้านก็งงเหมือนกันว่าอยู่ดีทำไมรวยเคยถามไปแล้ว
เขาบอกว่าถูกหวยลาว ส่วนรถหรูที่มีบอกว่าอ๋อเขาไปทำคาแคร์แล้วคนเขาเอารถหรูมาตึ้งอะไรแบบนี้ค่ะ
แต่ว่าล่าสุดตอนนี้นะคะทีมข่าวของเราก็เลยไปตรวจสอบเหมือนกับว่าแม่มณีหรือเดียเนี่ยคือเก็บเงินสดส่วนหนึ่งแหละ
แต่เงินสดบางส่วนชอบไปซื้อตึกซื้ออาคารพาณิชย์เก็บเอาไว้อะไรแบบนี้
ใช่ค่ะทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปที่เขตเทศบาลนครอุดรธานีนะคะแม่มณีหรือเดียไปซื้อตึกเอาไว้เป็นอาคารพาณิชย์นะคะ
สี่คูหาในซอยจินตคามถนนทหารเป็นที่ตั้งสำนักงานของแม่มณีเลย
อาคารถูกปิดอยู่นะคะก็ไปคุยกับนางอุมารินมินพยักษ์อายุหกสิบปีที่อยู่แถวนั้น
เขาก็บอกว่าเมื่อเดือนเมษายนปีนี้ค่ะเดียซื้ออาคารพาณิชย์เปิดเป็นสำนักงานของแม่มณีเลยนะ
มีป้ายเขียนเอาไว้ มั่งมีสีสุขร่ำรวยบารมีวงเล็บบ้านแม่มณีอาคารนี้ราคาสี่ล้านเก้าแสนบาทนะคะ
เดือนมิถุนายนคือถัดมาสองเดือนอะ ก็ไปขอเช่าห้องกับเนี่ยค่ะนางอุมารินที่เราไปคุยด้วยอะ เพื่อเก็บของ
ตกลงค่าเช่าเป็นปีนะคะปีละ หนึ่งแสนหกหมื่น บาทจ่ายเงินสดเลย ใช่ เดียจ่ายสดเลย สักพักหนึ่งเดียขอซื้อเลย ไม่เช่าแล้วเพื่อเก็บของเหรอโ อ้โห ครับ ครับ
ครับ แล้วก็ซื้อตึกที่อยู่ฝั่งตรงข้ามห้าล้านห้าแสนบาทเขาบอกเอาไว้เก็บของไล่ซื้อไปแบบนี้เลยอะ ชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าตอนแรกเดียมาถามหาบ้านเช่าบอกว่าโอ้แถวนี้ทำเลดีนะ
หน้าเปิดร้านเพ้นเล็บ ผ่านไปสักพักซื้อตึกเลยค่ะไม่แค่ไม่ได้แค่เช่า
แล้วก็ทำเป็นสำนักงานแชร์ออมเงินขายของออนไลน์
ก็มีคนไปทำงานหลายคนนะคะแล้วก็หลังอื่นใช้เป็นถี่พัก
เก็บของ คนแถวนั้นบอกว่าเห็นมีเครื่องสำอางยี่ห้อมะลิลา
ครับแล้วก็เปิดตัวในห้างสรรพสินค้ามีปลาร้าสำเร็จรูปแม่มณี
ขายออนไลน์เนี่ยเขาก็ทำเป็นอาคารเก็บของให้คนเจ้าหน้าที่
พนักงานพักอะไรแบบนี้ค่ะ
แต่เขาบอกว่าเขาขายของออนไลน์แต่ลูกน้องเขาก็แต่งกายดีทุกคนนะ
เขามาเช่าตอนไหนคะเดือนมิถุนา
กรกฎาสิงหากันยาตุลานี่ห้าเดือน

ลูกยังบอกว่าแม่เขาขายอะไร
อยากขายก็ ทำไมเขา
ทำไมเขารวยจังนักข่าวถามเลยนะแล้ว

ก็อายัดบัญชีธนาคารของแม่มณีหรือเดียและ
หนุ่มในเมธีที่ถูกออกหมายจับนะคะครับ

แต่คุณภาคภูมิบอกเขาถอนไปเป็นหลักร้อยล้านแล้วไง
คือถ้าคดีจบแล้วแล้วตามได้แค่สิบล้านตรงนี้นะ
คือผมถามผู้เสียหายนะว่า เออยอมรับไหมสิ่งที่สังคมเขาบอกว่าก็โลภเอง
เขายอมรับเขายอมรับผมก็ถามว่าทำไมไปเชื่อคือดูแล้วโอ้โหดอกเบี้ยดอกผลมันเยอะเวอร์เหลือเกิน
หาเงินมาช่วยเหลือจุนเจือครอบครัวอยากจะมีสตางค์มีฐานะอะไรก็ว่ากันไป
แล้วที่สำคัญคืออะไรรู้ไหม เป็นดาราเป็นนักแสดงเป็นพิธีกรเป็นผู้จัดละครสร้างหนัง
ใช่แล้วก็เปิดตัวงานสินค้าของเขาทีนึงนะเชิญดาราที่ค่าตัวหลักแสนน่ะระดับ ซุปเปอร์สตาร์มางานเขาถ่ายรูปคู่กับเดียหรือแม่มณีเนี่ยเต็มเวทีเลย อ่า
เขาบอกว่าเขาก็คิดว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นจริงเนี่ยตามตัวง่าย
อย่างนี้ไปบวงสวงหนังอะคิดว่าอย่างนี้ตามตัวง่าย คือเขาไม่หนีเราหรอกเขาจะมาโกงอะไรยังไง ค่ะ
เพราะเหมือนเป็นคนดังเป็นคนมีชื่อเสียงไม่กล้าหนีหรอกไม่กล้าโกงใครหรอก
ถูกต้องเขาก็เลยเชื่อไงแต่อย่างที่บอกมันเร็วมากไม่ใช่ว่าเขาทำกันมาเป็นปีสองปีนะครับคือเขาทำลักษณะแบบนี้เป็นปี
แต่ไอ้แบบได้เยอะแล้วระดมเยอะเนี่ยเพิ่งสี่ห้าเดือนเองมันก็เลยมาแล้วฟึบแล้วก็ปึ้งไปเลยนะครับ
พอเกิดกรณีนี้ขึ้นเนี่ยตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบเรื่องของภาพยนตร์ที่ แม่มณีนี้เขาจะสร้างด้วยนะ
แม่มณีเนี่ยเขาเคยเปิดตัวในฐานะผู้อำนวยการสร้างหนังนะฮะ
หนังเรื่องนี้ชื่อเซนต์อาถรรพ์ และดาราเนี่ยโอ้โหแน็กชาลี
นี่แท็กพระรันยูค่ะพี่ป๋องกมลทองพลับของผมด้วย
ก็มีถ่ายกันมาตลอดนะ
แต่บางคนก็หายไปคิวนึง

จนเกิดข่าวแม่มณีเรื่องแชร์แชร์ลูกโซ่
แล้วก็หายไปเลยเนี่ยนะครับ
อย่างแท็กพระรันยูเนี่ยบอกกับทีมข่าวของเรานะครับ
บอกว่าเขาก็เป็นนักแสดงหลักคนหนึ่งในเรื่องนะ

เขาเองก็เพิ่งเบิกเงินค่าตัวมานะ ได้มาส่วนหนึ่งได้มาเมื่อวานก่อนได้นะเขาได้นะ แต่เขายืนยันว่าเขาไม่รู้ที่มาของเงินก็ คนมาจ้างเขาเล่นหนัง จ่ายเงินมาเขาก็รับค่าตัวเขาก็ทำหน้าที่นักแสดงเท่านั้น ค่ะ อืม อืม
ชาลีเหมือนกันบอกว่าโอ้โหพอรู้ข่าวตกใจมากนะ ก็โทรถามทีมงาน แต่ทีมงานยังยืนยันอยู่นะว่าจะถ่ายทำต่อ
ผมคุยกับพวกพี่แท็กพี่ป๋องเนี่ยแค่ในกองเฉยเราเจอกันแล้วเราก็เป็นคนร่วมงานคนที่แบบว่าน่าจะเป็นเรื่องกังวลน่าจะเป็นคนที่มีปัญหากันมากกว่า
วันแรกที่ผมได้รู้ข่าวใช่ไหมคือวันที่อะไรรู้ไหมมีคนแบบว่าเป็นห่วงผมอะที่เหมือนว่าเป็นกลุ่มไลน์รวมที่แบบเยอะมากที่เหมือนว่าเขารวมตัวกันจะไปทำอะไรนั่นน่ะนะแล้วเขาก็เขาก็แคปมาให้ผมดูว่าแบบว่าเฮ้ยเนี่ยแต่ละคนในไลน์เขาเขาเขารวมกันว่าอะไรนะว่าแบบว่าเราต้องเอารูปไอ้แน็กชาลีอะมาเป็นหัวข้อคนจะได้

ค่ะยืนยันว่าไม่โกงเงินดารานะคะจ่ายให้ดาราหมดแล้วค่ะแต่เขาก็ไม่ได้รู้ที่มาที่ไปของเงินแล้วก็ยืนยันว่าจะถ่ายทำต่อเพราะว่ามันเหลืออีกแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
แต่ว่าก็อาจจะตัดตัวเดียหรือแม่มณีออกจากเรื่องเหมือนเขาก็เล่นด้วย

เห็นว่าเขาเป็นแบรนด์เครื่องสำอางใหญ่โต
แล้วก็เปิดตัวอลังการมีดาราน่าเชื่อถืออะไรอย่างนี้
เราทราบเส้นทางเงินไหมคะว่าเขาได้เงินมาจากไหน
ไม่ทราบเลยค่ะเพราะว่าตอนแรกเลยที่รู้จักกับเขาก็คือ
กระทบเยอะทั้งดาราทั้งภูมิกับทั้งอะไรอย่างนี้
ซึ่งเราก็เป็นคนทำงานเราก็เลยกลัวเขาแบบเสียหายอะไรอย่างนี้
ก็เลยว่าอยากรู้ว่าหนังมันไม่ได้มีกระบวนการกับการ ไปเกี่ยวพันกับตรงนั้น
ก็พร้อมให้ความร่วมมือเพราะเรามีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง
ในการทำงานเพราะเราไม่ได้โอเวอร์อะไรเราเป็นค่าใช้จ่ายจริง
ก็ใครที่คิดว่าตกเป็นผู้เสียหายนะครับก็ไปแจ้งความเพิ่มเติม
ปศดีเอสไอก็ได้ ตำรวจในท้องที่ของท่านก็ได้นะครับ ใช่ค่ะ